คุณผู้ชมคะที่จำเป็นต้องหยิบประเด็นข้อเรียกร้องที่สามขึ้นมา

คือสิ่งที่ทำให้คนออกมาเผชิญหน้ากันสองกลุ่มมากที่สุดคือประเด็นนี้
แล้วก็ท่วงทำนองท่าทีเรื่องนี้แหละ
ข้อเรียกร้องเรื่องสถาบันนี่แหละที่ทำให้อาจจะ
ไปสู่ความรุนแรงได้ถ้าคุยกัน
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและคุยกันแบบไม่ได้มีการ

เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์วัญชัยบอกความหมายของอาจารย์คือ
อย่าคุยเลยหรือคุยสิคุยได้ดิฉันหมายถึงว่าในสภานะคะ
คือในความเห็นของผมเมื่อกี้นี้ผมพูดไปแล้ว ค่ะ
ผมบอกว่าแม้แต่ผู้ชุมนุมด้วยกันเอง
รวมทั้งคนที่จะออกมาในเสื้ออีกฝั่งหนึ่งก็ตาม
เห็นไหมว่ามันก่อให้เกิดความขัดแย้งเสียแล้ว
เพราะฉะนั้นอะไรที่ละเว้นไว้ได้ปัญหาของบ้านเมืองเราก็เยอะอยู่แล้ว
อะไรที่มันทำได้ก่อน ทำซะ
เรื่องอะไรที่มันเป็นข้อขัดแย้งใหญ่ของบ้านเมือง
คุณว่ามันเป็นเรื่องขัดแย้งใหญ่ไหมล่ะใหญ่
เพราะฉะนั้นละเว้นไว้เสียก่อน
แม้แต่พวกชุมนุมด้วยกันเองเนี่ยก็ยังมีข้อขัดแย้งกันต่อประเด็นนี้
ขืนทำต่อไป ผมว่าเดี๋ยวท่านก็จะถูกโดดเดี่ยวไปเสียก่อนหรือไม่
หมายถึงคนที่เป็นเจ้าของข้อเรียกร้องใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอะไรที่คุณทำไปสิทธิทางการเมืองสิทธิเรื่องอื่นใด
และไม่ไปกระทบความรู้สึกใหญ่ๆของสังคมไทยเนี่ย
คือผมพูดด้วยความรักความปรารถนาดีเดี๋ยวก็จะหาว่าผมเนี่ย
โอ้มันเก่า โบราณนะฮะ แต่ กำลังจะบอกว่าพูดด้วยความรักความปรารถนาดีว่า เข้าใจค่ะ
อะไรที่มันขัดแย้ง ละเว้นไว้ซะก่อน เอาสิ่งที่คุณอยากได้และมันเป็นไปได้
และได้รับความร่วมมือจากคนอื่นอื่นเพราะผมถึงบอกว่าเรื่องแค่ลำพังเรื่องนั้นเรื่องเดียว

เชื่อว่าข้อเรียกร้องใดก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะเปราะบางนะอาจารย์
คือหาพื้นที่ไม่ได้จริงว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
ถ้าไม่ใช้พื้นที่กลางอย่างสภา

ในวันที่มีการเดินขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ผมอยู่ตรงนั้นผมอยู่ตรงหน้าธรรมเนียบ
แกนนำเนี่ยเขาส่งข้อเสนอไปมีรองเลขาคอรมอเนี่ยมารับ
ไม่มีการพูดถึงเรื่องสถาบันเลย

ซึ่งวันนั้นเนี่ยมีนับแสนคนเนี่ยพูดว่าต้องมีเรื่องสถาบันด้วย
มันปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าวันนี้ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
เป็นปัจจัยที่ถูกพูดถึงในสังคม

ปะทะกันที่เกิดขึ้นระหว่างมวลชน
ก็มีประเด็นนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการปะทะกัน
แล้วทำไมเราไม่หาวิธีการหรือกลไกในการคุยกันอย่างสันติ

เรามีช่องทางที่สามารถทำได้ตั้งแต่การตั้งกรรมธิการวิสามัน
นะครับการพูดอธิบายเอามวลชนทุกฝ่ายมาพูดคุยกัน

แต่ทำไมเราบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลย
ทั้งทั้งที่ในนอกสภาเนี่ยเขาตีกันแล้วเนี่ย
มีคนไปเข้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ทำไมเราไม่ดึงเรื่องเหล่านี้ที่เป็นความขัดแย้งมาคุยกัน

สิ่งหนึ่งนะครับข้อเสนอของผู้ชุมนุมเขาเสนอคือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์

เราก็ต้องยอมรับกันตรงตรงนะครับ
มีคลิปวีดีโอจำนวนมากว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
มีกระบวนการที่เริ่มปรับเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้น
จากแนวทางหรือวัฒนธรรมที่เคยทำกันมา
มันไม่เคยมีกันหรอกครับที่สมัยก่อนเนี่ย
จะมีการเซลฟี่กับพระบาทกับในหลวง
ไม่เคยมีไม่เคยมีการจับมือไม่เคยมีการเซ็นนะครับ
กรอบรูปแล้วไปเก็บไว้ที่บ้านไม่เคยมี
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยกระทั่งสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ตัวท่านเองเนี่ยตัวพระองค์เองเนี่ย
ก็เห็นว่าพระองค์จำเป็นต้องปรับบางอย่าง
อย่างน้อยเนี่ยนี่คือสิ่งที่ปรากฏหลักฐาน

ทำไมฝ่ายการเมืองเนี่ย

ในการทำให้การปรับตรงนี้

ซึ่งทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่คู่

เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง
แต่ทีนี้นิดเดียวคุณจอมขวัญสิบวินาทีค่ะ

ฝ่ายการเมืองเราบอกว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง

มันทำให้กลายเป็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างโดดเดี่ยว

ครับไม่ผิดถูกนะฮะ

มีคนเรียกร้องเป็นแสน

เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนเป็นล้านล้าน

เพราะฉะนั้นผมถึงพูดว่า

พระท่านต้องปฏิรูปตัวเอง
เราจะไปบอกจะไปกล่าว
อะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย

ท่านจะอยู่ได้หรือไม่ได้
อยู่ที่พระปฏิรูปตัวเอง

ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยไหน

ว่าท่านปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงพระองค์

พระองค์ก็ฟังกระแสเสียง

เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเห็นของพ่อผมนะ

นำมาซึ่งความขัดแย้ง

พระมหากษัตริย์อยู่แล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นพระองค์ปฏิรูปตัวด้วย
พระองค์เองและการที่พระองค์

ในสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น
พระมหากษัตริย์ จะต้องปฏิรูป
ถ้าท่านไม่ปฏิรูปตัวท่านเอง

เพราะฉะนั้นอะไรที่มันพูดแล้ว

รังแต่จะก่อให้ประเทศนี้

ผมผมเชื่อว่าคุณพูดด้วยความปรารถนาดีครับ

ที่มองด้วยความปรารถนาร้าย

แค่นายกรัฐมนตรีบางคนเนี่ย
เรายังฆ่ากันเอาเป็นเอาตายนะ

อาจจะแตกเป็นเสี่ยงๆไปเสียก่อนก็ได้

คนนะครับความขัดแย้งระหว่างผู้คน
ในบ้านนะครับบนท้องถนน

นี่ยังไม่ต้องนับว่ารัฐ
เนี่ยไปใส่ กองไม้กองถ่านเนี่ย

ด้วยการไปจับกลุ่มเขาไปดำเนินคดีเขาแล้วมันโดนแค่ฝ่ายเดียว
โดนแค่ฝ่ายเดียว มันก็มีประเด็นเรื่องสองมาตรฐานตามมา
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าเราพยายามถอนฟืนออกจากกองไฟเนี่ย
มันจะต้องมาทำกันยังไง ในท้ายที่สุดนะครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์คือองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
คุณวัญชัยเป็นนักกฎหมายผมเป็นนักกฎหมาย
คุณวัญชัยบอกว่าผมเป็นคนที่เจตนาดี
ก็ในเมื่อวันนี้เรามีคนเจตนาดีอยู่ในกระบวนการที่สามารถทำอะไรได้
ทำไมเราไม่มาช่วยกัน ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นสัญญาณถึงความเป็นไปได้
ว่ามันจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง
เพื่อทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาเป็นศูนย์รวมจิตใจ
ดังนั้นเนี่ยทำไมเราไม่มาช่วยกัน เราคือฝ่ายนิติบัญญัติ
นิติบัญญัติหน้าที่เราก็คือรับรองให้การกระทำนั้นมันเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายไงฮะ
อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราไม่มีการจัดการในกระบวนการแบบนี้เนี่ย คนมันก็คิดไปต่างๆนานา ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้อันตรายมาก ดังนั้นผมเลยเรียน
ตามตรงว่าการจะปฏิรูปองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่าให้องค์กรนั้นปรับเปลี่ยนตัวเอง
เช่นเราบอกว่าเราจะปรับเปลี่ยนองค์กรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วเราบอกว่าเดี๋ยวให้ศาลรัฐธรรมนูญเขาทำหน้าที่ให้ดีแล้วเดี๋ยวมันจะจบมันไม่ใช่
วันนี้หนึ่งคุณจอมฝัน ใช่ค่ะอาจารย์
คือ ลำพังแค่คุณจะปฏิรูปตำรวจนะ ก็ขัดแย้งกันใหญ่แล้ว
องค์กรนี้กำลังมีจดกฎหมายจ่อเข้าไปในสภา แล้วก็เกิดความขัดแย้งบางเรื่องก็ละเว้นกันมาจนปฏิรูปไม่ได้ ครับ
เรื่องนี้ใหญ่กว่าไหม มหาศาลกว่า แค่เราจอดจ่อกันกำลังพูดแค่นี้
ก็เป็นความขัดแย้งใหญ่ของประเทศ คุณจะไปสุมไฟขัดแย้งใหญ่ อาจารย์ขอ
หาอะไรเพื่ออะไร ขอขอขอขอแทรกคำถามเพิ่มเข้าไปนะฮะ
อย่างนี้ค่ะอาจารย์คือในส่วนมีคนที่มองว่าถ้ายิ่งคุย
ยิ่งหยิบขึ้นมาจะขัดแย้ง แ ต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าถ้าไม่หยิบขึ้นมา ใช่
หรือเปิดพื้นที่ปลอดภัยก็จะจะขัดแย้งอยู่ดีคำถามคืออย่างนี้นะคะ
สมมุติว่ากลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าอย่าพูดถึงเลยหรือแม้กระทั่งอย่าปฏิรูปเลย
กับกลุ่มที่มีข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการว่าต้องปฏิรูปแล้วและต้องการพื้นที่เพื่อพูดถึงอย่างมีวุฒิภาวะ
คำถามคือเรียนขอกลับมาคำถามเดิมถ้านะคะถ้าประเด็นเรียกร้องนี้ยังคงอยู่แล้วเผลอ
หลังจากนี้จะเป็นประเด็นนำเนี่ยนะคะ ถามอีกที อาจารย์ว่าคงไม่เกิดในสภาใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกรรมาธิการหรืออื่นๆใดดิฉัน ไม่รู้ว่าสภาทำอะไร คือคือผมว่า เรื่องนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิด
แต่ในสถานการณ์อย่างนี้เหตุการณ์แบบนี้และเวลานี้ ไม่ควรนำมาเป็นเรื่องของการถกแถลง
และผมเชื่อว่า พระองค์เองสถาบันพระมหากษัตริย์เองตัวพระองค์เอง
ย่อมรู้และย่อมเข้าใจและก็สามารถที่จะปฏิรูปได้ด้วยพระองค์เอง
และถ้าพระองค์ไม่ปฏิรูปพระองค์ก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณพูดคุณพูดเนี่ยเราได้เห็นอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว
เรา จะนำเรื่องนี้มาขยายให้เกิดความขัดแย้งใหญ่ ไปทำไม
ผมถึงบอกว่า ไว้ เอาเรื่องอื่นก่อนได้ไหม ไม่ได้หมายความว่าผมปฏิเสธ อ่า
แต่ทีนี้เรียนลองเอาใหม่คือถ้ามันมันกลับมาสู่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล

ซึ่งก็คงจะพูดถึงเรื่องของการดุลอำนาจกัน

เพราะว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับ
มีหมวดหนึ่งเฉพาะเลยที่พูดถึงอำนาจของพระองค์นะครับ
แล้วก็ผมก็คิดว่า มันก็คุยกันได้
แล้ววันนี้มันก็คุยแล้วบทสนทนามันถูกกดปุ่มถูกพูดคุยอย่างเลี่ยงไม่ได้
แล้วดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถ้างั้นก็คุยกัน
เพียงแต่ว่าถ้าเราไปปล่อยให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
คุยกันโดยไม่มีพื้นที่หรือกลไกรองรับเลยเนี่ย
ซึ่งคุณวัญชัยก็รู้ทุกคนรู้ว่ามันห้ามไม่ได้แล้ว
มันแทบจะทุกเรื่องอะตอนนี้ ปิดพรฮับยังเอาไปเกี่ยวอะ
ทุกเรื่องตอนนี้มันกลายเป็นถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์
คำถามก็คือทำไมเราไม่คุยกันแบบที่ด้วยเหตุด้วยผล
ด้วยข้อมูลสาระสำคัญ
ผมยังมีความเชื่อนะหลายเรื่องที่เวลาคุยกันแบบรับหลังเนี่ย
มันก็คงเป็นการคุยกันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง
แต่มาคุยกันแบบนี้เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย
แล้วเราลองให้ลองคิดจินตนาการเนี่ย
วันนี้เราไม่มีกลไกข้อพิสูจน์ผมนะ
วันนี้เราไม่มีกลไกเราไม่มีพื้นที่

ว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีกรรมธิการที่จะศึกษาในเรื่องของการปิด
ก็มีการอ้างกันว่าในวันที่สิบสี่ตุลาเนี่ยมันมีการปิดขบวนเสด็จปิดล้อมรถพระที่นั่ง
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยจริงเท็จเนี่ยก็เดี๋ยวไปพิสูจน์กัน
แต่ต้องไม่ลืมว่ากระทั่งเรื่องนี้
ฝ่ายรัฐบาลเอามาใช้ในการดิสเครดิตผู้ชุมนุมจำนวนมาก
แล้วนำไปสู่การปราบผู้ชุมนุมในเช้าวันถัดมา
ดังนั้นนี่คือบทสนทนาที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
คุณ โรเอ่อคุณรังสิมัน
เรียกผมโรมก็ได้ครับ โรม แม้แต่ถ้าจะ

กันไม่จบ อีกไม่ไม่ป่าไม่ได้ค่ะ

หนึ่งก็จะว่าอย่างนี้คุณ
ก็จะว่าอย่างนี้ ปัญหาว่ามัน

การ การที่จะถกแถลงหรือ
คุย ผมถึงบอกว่าเราต้องจัด

แต่ละเรื่องนะฮะแต่อะไรก็ตามที่มันเป็นเห

ซึ่งความขัดแย้งใหญ่จริง
ของบ้านเมืองเนี่ยหยุดก่อนได้ไหม
คุณไปเอาเรื่อง ที่มันจะ

เรื่องนี้เข้ามา หรือไม่ว่าจะใน

ขึ้น แล้วเราจะมาสุมไฟเรื่องนี้ไปเรียนเมื่อสักครู่
เพื่ออะไร ค่ะคือที่จะถามแทรกเข้าไปเพิ่มเติมให้

ของผู้ชุมนุมใช่แต่ว่าเรียน

กังวลก็คือว่าแต่มันไม่มีใคร
การันตีได้ว่าต่อให้เกิดกรรมธิการ

หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยแต่เมื่อมีการ

ด้วยนะก็ไม่ได้การันตีบรรยากาศ
ข้างนอกป่ะคะว่าว่ามันจะลด

อีกทางหนึ่งอะ ก็อาจจะไม่การันตีครับแต่ว่านั่น

คือวันนี้ ในสภาเนี่ยมันไม่ไม่กล้าคุยเรื่องนี้

คุยเรื่องนี้ไม่ได้เหรอ ก็ตอนนี้มัน

ตัวอย่างผมนะ ผมเนี่ยมีพยายาม

นูลในฝันที่ควรจะเป็น
คือรัฐมนูลที่สุดท้ายเนี่ยจะต้อง

ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ที่ประเทศไทยใช้ ปัญหาก็คือว่าเอาง่ายๆเลยครับ
ประธานเนี่ยซึ่งวันนั้นก็คือท่านพรเพชรที่เป็นสวเนี่ย
เบรกผมใหญ่เลย สอสอฝ่ายรัฐบาลบางคนบอกว่า
สิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยมันทำให้แกนโลกกำลังจะสั่น
สะเทือนเรือนลั่น ดังนั้นเนี่ยผมก็สัมผัสได้เหมือนกันว่า
ในสภาเองเนี่ยมันก็มีปัญหาหรือในกรรมธิการของผมนะ
ที่ผมอยู่ในกรรมธิการกฎหมายที่มีคุณศิระเจนจาคะเนี่ยเป็นประธาน
ผมตั้งคำถามเรื่องของขบวนเสด็จเนี่ยก็พูดไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยบรรยากาศผมขออนุญาตนิดเดียวให้จบ
เชิญค่ะเชิญค่ะดิฉันก็จะแทรกอาจารย์ก็อยาก จะ อ่า บรรยากาศในสภาเนี่ยใน ในทางปฏิบัติเนี่ย มันมีปัญหาจริง
เพียงแต่ว่าอย่างกรณีของคุณวัญชัยที่ผมคาดหวัง
คือผมผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้อง welcome และโอบกอดคนให้มากที่สุด
ผมก็คิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ยต้องช่วยกัน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันเช่น

ดูในคนหมู่มากเป็นล้านล้านเนี่ย คุณจะเกิดความแตกแยกห้ำหั่นกันขนาดไหนผมจะบอกว่าเราไม่ควรจะ ไปสมฟืนอะไรที่มันเกิดขึ้น ในเรื่องเหล่านี้แต่แน่นอนอะไรที่เรามันน่าจะมีวิธีอื่นที่มันกระทำได้ด้วยวิธีแยบคายหรือแยบยลมากกว่าการกระทำแบบนี้ไหมมันน่าจะมีศิลปะมีวิธีการที่ไม่ทำในลักษณะ ที่มัน
ตูมตามแบบนี้ได้ไหมผมคิดว่ามันมีช่องทางอื่นที่สามารถทำได้และด้วยความเคารพด้วยความเทิดทูนและความปรารถนาดีต่อคนไทยด้วยกันทุกคนมากกว่าที่บางเรื่องเนี่ยบางทีเรื่องของคุณเนี่ยบางทีบอกตรงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะจอมขวัญ บางทีมันอาจจะต้องมีวิธีที่มันมีศิลปะ กับพระกับส ค่อยๆบอก
ถาบันที่เราเทิดทูนแม้แต่คนที่รัก หรือหญิงบางคน เราอาจจะต้องมีวิธี อาจารย์ถ้าสมมติเราถ้าสมมติจอมขวัญไม่ได้ถามทั้งสสทั้งสวด้วยกรอบว่าเป็นสภานะคะเอาเอากรอบออกก่อนอาจารย์คิดว่าถ้าเมื่อสังคมเดินทางมาถึงการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะคำถามคือถ้าเราไม่มีกรอบเลยอาจารย์อาจารย์ลองออกแบบให้หน่อยได้ไหมคะว่าลักษณะของพื้นที่แบบไหนที่ทุกคน

สสรังสิมันค่ะ คือ พูดกันตรงไปตรงมานะครับ
ผมคิดว่าทุกคนเขาก็รอฟังแหละครับว่าจะให้เอาวิธีไหน
แต่ปัญหาตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเรียกร้องปฏิรูปอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า
เองอย่าพูดแล้วก็อยู่เฉย

เดือนที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าประเทศมันจะมาขนาดนี้
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องรัฐมนูลเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
จนกระทั่งมันมีการเรียกร้องอย่างต่อเนื่อง
และวันนี้นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็แสดงให้เห็นว่า
ตัวท่านเองตัวพระองค์เองเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง
ทีนี้เนี่ยมันชัดเจนว่าตอนนี้มันเป็นถนนที่ต้องเดิน
คำถามก็คือว่าเราจะไม่ให้เดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ส่วนตัวผมพูดกันตรงคุณวัญชัยคือ
ก็รอฟังเราก็อยากจะหาทางออกด้วยกันทั้งหมดแหละ
ปัญหาก็คือว่าตอนนี้มันจะมีกลไกไหนบ้าง
ผมพยายามนึกที่คุณจอมขวัญถามคุณวัญชัยว่า
มันจะมีกลไกไหนอีกที่สามารถคุยกันได้
จริงผมมองว่าแบบนี้วันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการพูดคุย
ว่าเฮ้ยเราจะหาทางออกข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามกันยังไง
มันก็เป็นเวทีหนึ่งที่คุยกันบนพื้นฐานเหตุผล
วันนี้เราคุยกันสามคนนะครับ
หลังจากนี้ผมก็เชื่อว่าคุณวันชัยก็คงไม่มากระโดดชกหน้าผม
มันก็เป็นแบบนี้นี่คือคุยกันอย่างสันติ
แต่เราจะขยายวงแบบนี้ยังไง
ถ้ามันไม่มีการเริ่มต้นในการพูดคุยกันนะครับ
ไม่ได้มีการเริ่มต้นการพูดคุยกัน
มันจะไม่มีการสนทนาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าต้องคุยกัน
และผมคิดว่าพวกเราทุกคนก็เปิดรับว่าจะคุยกันยังไง

แน่นอนว่าในการแสดงออกมา
การแสดงออกจากคนนับหมื่นนับแสนเนี่ย
มันก็ต้องมีไม่ชอบใจกันบ้างเรื่องนี้เป็นธรรมดา
แต่การไม่ชอบใจกันเราก็ต้องไม่ใช้วิธีการ
ในการไปทำร้ายเขาไปดำเนินคดีเขา

แต่เหลืออาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองในอนาคตถ้ามีเนี่ย

เราใช้วิธีการ กดให้คนไม่พูดเนี่ย มานาน
พูดกันตรงไปตรงมามานาน แต่ไม่ได้ผล
แล้วไปกดเขามากเข้ามากเข้า
สุดท้ายเนี่ยพอเขามีโอกาสแสดงออกได้

ทำไมเราไม่มาคุยกันอย่างเหตุผล
คือพูดไปพูดมาเนี่ยมันก็เหมือนจะวนนะคุณจอมขวัญ
แต่ว่าผมก็ยืนยัน
ผมยืนยันจริงว่าผมเชื่อในเรื่องของการพูดคุย
ผมเชื่อในเรื่องของการมานั่งโต๊ะเจรจากัน

เดี๋ยวให้อาจารย์เป็นผู้ปิดท้ายไหนให้อาจารย์เป็นผู้ปิดท้ายนะคะ
ฉันขอประเด็นทั้งหมดตอนนี้
ในมุมมองของคนที่เคยเป็นคนเคลื่อนไหวในฐานะนักศึกษา

และเมื่อเข้ามาข้างในได้ไม่ได้แค่ไหนเนี่ยนะคะ

ที่มันบีบคันอยู่อย่างน้อยสักสัปดาห์สองสัปดาห์
ก่อนที่จะคุยเรื่องรัฐมนุนกันจริง
หรือไปจนถึงวันที่สองธันวาเรื่องคดีนายกเนี่ยนะคะ
คืออะไรบ้างที่คิดว่าเราควรจะพูดถึงหรือคำนึงถึงเนี่ย
ผมคิดว่ามันมีสอง สองเรื่องนะครับ
และเป็นสองเรื่องที่วันนี้แยกกันไม่ออกแล้ว
นะครับก็คือเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วก็รวมถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐมนูล

เป็นสองเรื่องที่แยกออกจากกันไม่ได้
เพราะว่าการแก้รัฐมนุนมันก็แตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสองอยู่ดี
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นสองส่วนที่คงต้องหาทางพูดคุยกัน
เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างสันติ
คุณจอมขวัญเอ่ยว่าผมครั้งหนึ่งเคยเป็น activist

ในวันที่ ผม รณรงค์ไม่รับร่างรัฐมนูลเนี่ย
ผมยังจำความรู้สึกที่ผมถูกรัดคอโดยนายทหารคนหนึ่ง

ในวันนั้นไม่มีประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
มีมากเต็มที่ก็คือเรื่องของรัฐมนูล
แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์จันโอชา

การบีบคั้นต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมาเนี่ย
ท้ายที่สุดเนี่ยมันนำมาสู่ความขัดแย้ง

ทำไมถึงมีความขัดแย้งโดยที่
ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจึงไม่พยายามหยุดยั้งมันเลย

แล้วทำให้มันดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น
ในท้ายที่สุดเนี่ยมันเกิดการตั้งคำถามต่อบรรดาผู้ใหญ่และองค์กรตาม
ทั้งหมด คำถามก็คือว่า เอาล่ะมันมาถึงจุดนี้มันถอยกลับไปไม่ได้แล้วน้ำมันจะไม่ไหลกลับไปแล้ว เราจะแก้กันยังไง แก้ด้วยสันติวิธีคุยกันด้วยเหตุผล หรือว่าสุดท้ายจะเอากันให้ตายจับกัน ทำร้ายกัน

สิ่งที่บอกว่าถอยกันคนละก้าว สำคัญ
ประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ดี

ถ้าเป็นประชาธิปไตยที่บริสุทธิ์

จะปิดสวิตช์เผด็จการรัฐประหารได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนเรียกร้อง
ไม่ว่าจะรัฐมนูลหรือประชาธิปไตย
นักประชาธิปไตย นักเลือกตั้ง
ต้องเป็นนักการเมืองหรือนักเลือกตั้งเป็นนักประชาธิปไตย
ที่ไม่โกงไม่กินไม่ทุจริต
อันนี้เด็ดขาดผมยืนยัน
ที่แล้วมาโจมตีแต่พระเด็จการพระเด็จการ

เราที่เรียกร้องประชาธิปไตย

ก็มีส่วนสำคัญที่ก่อให้เกิดการรัฐประหาร

ผมว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ผมว่าเดินต่อไป ลังแต่จะโดดเดี่ยว
เดินต่อไปรังแต่จะขัดแย้ง

ยังมีเรื่องที่จะเดินและร่วมกันแก้ปัญหาได้อีกมาก
อะไรคุณก็เห็นแล้วแค่คุณจ่อจ่อ
ก็รังแต่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งแล้ว
เรื่องสำคัญสำคัญเรื่องใหญ่ระดับประเทศ มานาน
น่าจะวิธีการที่ไม่ใช่กระทำแบบนี้

การปฏิรูปควรมีในทุกองค์กร

แต่จะปฏิรูปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้น
มีวิธีปฏิบัติไม่เหมือนกัน
ตัวคุณเองขืนเดินต่อไปในลักษณะแบบนี้
เป็นการอาจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับประเทศนี้

คุณผู้ชมคะในส่วนของการจับตา
ถ้าสมมุติเอาบรรยากาศนะคะคือจริงรายวันจะมีอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นลักษณะของกลุ่มชุมนุม
ที่เราอาจจะพูดได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมหลักเนี่ย
คือวันอาทิตย์นี้คงจะเห็นท่าทีที่ชัดเจนเพราะว่า
แก่นำออกมาหมดแล้วนะคะออกจากเรือนจำหมดแล้ว
ทีนี้พอการชุมนุมใหญ่กันเสร็จแล้วเนี่ย
มีการประกาศก่อนหน้านี้แล้วก็นัดชุมนุมกันวันอาทิตย์นี้
ก็จะเป็น ก็จะเป็นหัวเลี้ยวสำคัญหนึ่งนะคะ
ว่าตกลงไปต่อกันแบบไหนแล้วก็พอสภาวันที่สิบเจ็ดนะคะ
เรื่องร่างรัฐมนูลเนี่ยนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวเลี้ยวเหมือนกัน
ว่าจะไปต่อกันขนาดไหนแต่เดี๋ยวจบรายการนี้
จะไปหักศอกเลยค่ะว่าสองธันวาคมอาจารย์คะเรื่องเป็นยังไงนะ
วันนี้หมดเวลาของรายการสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
ครับ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ลากันไป เลยสวัสดีค่ะ